สวัสดีครับคุณผู้ชมครับภาพภาพนี้เป็นภาพที่กำลังมีการแชร์ในโลกออนไลน์ทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งในคลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นภาพถ่ายขณะที่สถานีอวกาศเทียนกงเนี่ยนะครับ
ผ่านชั้นบรรยากาศโลกแล้วก็เกิดการแตกก่อนที่จะตกลงพื้นโลกของเราแน่นอนครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ
เพราะว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสถานีอวกาศเทียนกงครับตกมาสู่โลกของเราแล้วก็ตกกลางมหาสมุทรนะครับ
นั่นก็หมายความว่าคงไม่มีใครสามารถจะหยิบเอากล้องมือถือถ่ายได้กลางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับดังนั้นอุ่นอกอุ่นใจกันได้นะครับ
แต่ว่ายังคงต้องระวังกันต่อเนื่องนะครับสำหรับสิ่งที่จะตกมาจากบนฟ้านะครับก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับ
เพราะว่าอย่างที่ได้คาดการณ์ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์ยังคงเป็นสัปดาห์ที่มีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันหน้าฝนหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เป็นอยู่ในช่วงที่ฝนเนี่ยนะครับกำลังจะถอยกลับไปนะครับก่อนหน้านี้มาจากอีสานแล้วก็มาถึงบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
ตอนนี้กำลังจะกลับไปครับฝนรอบขากลับจะไม่รุนแรงเท่ากับรอบขามานะครับก็จะมีลักษณะท้องฟ้าอึมครึมฝนปล่อยๆเกิดขึ้นนะครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับฝนฟ้าขนองที่คุณผู้ชมเห็นยังไว้วางใจไม่ได้เพราะว่าตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่หกเนี่ยนะครับจะมีอากาศเย็น
ปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนก็จะส่งผลอีกครั้ง
หนึ่งเริ่มตั้งแต่ภาคอีสานไล่มาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางนะครับ ห้าถึงหก นี้ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งก็คงต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ